ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอถูกขโมยรถจักรยานยนต์ไป
ค่ะ แล้วก็ไปเห็นว่าเอ๊ะ นี่มันจักรยานยนต์ของเธอเนี่ย มันประกาศขายอยู่ทาง เฟซบุ๊ก
อุ้ย ก็วางแผนล่อซื้อเลยทีนี้ ล่อซื้อมอเตอร์ไซค์ตัวเอง
ถูกต้องไปซื้อไปล่อซื้ออะไรกันเองเลยไปจัดการกันเองเลยสุดท้ายไปไปมามาเนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องหาเลยนะฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าว
ดูภาพนี้ก่อน นี่ช่วงที่ตำรวจเนี่ยไปสกัดจับรถกระบะตู้ทึบคันหนึ่ง
มิซูบิชิสีขาว ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานีเมื่อคืนที่ผ่านมา
ข้างในนี่มีจักรยานยนต์เห็นไหมอ่านี่นักรบดำทีมอ่านี่เห็นไหมฮะ มีนายอุเทนแต่งงามอายุสาม
เป็นคนขับนางสาวปรียาพรโคคำอายุสามสิบหกนั่งมาด้วยกัน
แล้วมีจักรยานยนต์อยู่คันหนึ่งที่บรรทุกใส่ตู้ทึบมา
คือการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งความนะจากทางนายธนยศเพ็งเหล็งอายุยี่สิบหกปี
ธนยศบอกว่าผมเนี่ยถูกแก๊งชายชะกันขับกระบะตู้ทึบ
แล้วรถเก๋งอีกคันหนึ่งด้วยมาทำร้าย
ใช้ขวดทุบที่ศีรษะแล้วอุ้มขึ้นรถเก๋งไปทิ้งเอาไว้
ในพื้นที่นู่นฮะผักไห่พระนครศรีอยุธยา
ส่วนปมเหตุธนยศบอกว่าก่อนหน้านี้เขาได้โพสต์ขายจักรยานยนต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
จากนั้นก็มีคนติดต่อขอซื้อนะฮะ
ก็เลยนัดหมายส่งของกันที่ลานวัดนะครับ
ลานวัดสุธาโภษ ตำบลบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อคืนนี้พอมาถึงเวลานัดหมายเนี่ยนะฮะ
ธนยศบอกว่ามีกลุ่มชายชะกันห้าคน แล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนขับกระบะตู้ทึบมา
แล้วก็มีรถเก๋งอีกคันหนึ่งมารับของก็คือจักรยานยนต์
จากนั้นคนพวกนี้ฉวยโอกาสใช้ขวดตีศีรษะเขาจนแบบล้มฟุบลง
แล้วอุ้มขึ้นรถเก๋ง แล้วเอาไปปล่อยทิ้งเอาไว้ ที่ป่าข้างทางในอำเภอผักไห่
ส่วนจักรยานยนต์ของเขาที่ประกาศขายและนัดหมายส่งของกันเนี่ย
กลุ่มคนพวกนี้ยกขึ้นกระบะตู้ทึบแล้วขับหลบหนีไป
ทีนี้พอได้รับแจ้งเหตุแบบนี้ตำรวจก็ต้องสกัดจับนะฮะ
แล้วก็สกัดจับได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็คือภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เอาละทีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลย
ตามไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ ไปที่จุดเกิดเหตุก่อนนะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยวัดสุธาโภษ จุดที่นายธนยศคนเจ็บบอกว่าถูกทำร้าย
นี่ประกาศขายจักรยานยนต์ทางเฟซบุ๊กมีคนติดต่อขอซื้อให้มาส่งที่นี่
แล้วถูกเอาขวดเนี่ยทุบศีรษะตรงนี้ ยังมีเศษขวดเศษแก้วแตกกระจายอยู่ที่ลานวัดนะครับ
หล่นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย นี่กล่องนี้นะฮะ
ไม่รู้ว่าตั้งใจถอดทิ้งหรือว่ามันหล่นอยู่หรืออะไรยังไง
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ
นาฬิกายี่สิบแปดนาทีเมื่อคืนนี้กระบะตู้ทึบสีขาวคันนี้ขับเข้ามาที่ลานวัดนะฮะ
วัดสุธาโภษนะครับ ที่ พระนครศรีอยุธยา
แล้วอีกหนึ่งนาทีก็มีรถเก๋ง บริโอคันสีเขียวซึ่งเป็นแก๊งเดียวกันขับตามเข้ามา
คาดว่าเป็นรถของพี่ชายของนายธนยศคนเจ็บนะฮะ
ขับเข้าไปในลานวัด แล้วตามมาด้วยจักรยานยนต์ที่นายธนยศขี่มา
ซึ่งมันจะสวนกับรถเก๋งบรีโอ
สีเขียว ที่ขับสวนออกมา
ทีแรกบรีโอเนี่ยขับตามกระบะตู้ทึบเข้าไป

ก็ ขับเข้าไปแล้วไปจอดนะฮะ
จอดเลยไป เพราะว่าเขาจะมารอรับน้องเขา
น้องเขาเอาจักรยานยนต์มาส่งให้กับคนที่ติดต่อขอซื้อ

จักรยานยนต์ไปจอดข้างกระบะตู้ทึบที่จอดอยู่นะครับตอนนั้นจะเป็นช่วงยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีแล้ว
มีภาพแสงไฟลักษณะ เคลื่อนย้ายจักรยานยนต์กันด้วย
ขึ้นกระบะตู้ทึบ อ่า คือความจริงนัดส่งของนัดซื้ออย่างนี้ก็ต้องจ่ายเงินจ่ายทองกันต่อใช่ไหม
ค่ะอ่ายี่สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเก๋งบรีโอสีเขียว
ขับกลับเข้ามาที่ลานวัดอีกรอบนึง ตรงนี้นี่แหละตอนนี้นี่แหละ
ที่ธนยศบอกว่าอยู่ดีเนี่ย ถูกขวดตีหัว จนล้มฟุบไป
ซึ่งตอนนั้นจักรยานยนต์ที่ธนยศเอามาส่งเนี่ยถูกยกขึ้นรถมาแล้ว
แล้วก็ขับมุ่งหน้าไปทางอำเภอผักไห่พระนครศรีธุยา
โดยมีรถเก๋งคันสีขาวที่เป็นพี่ชายของธนยศเนี่ยขับตามไปนะฮะ พอ
กลุ่มผู้ก่อเหตุทิ้งธนยศลงไปนี่พี่ชายก็เข้าไปช่วยเหลือ
เพราะพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ทันเห็นไม่ทันคิด ว่ารถเก๋งสีขาวเนี่ยเขามากับธนยศคิดว่าขี่จักรยานยนต์มาคนเดียว
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับพระลูกวัดสองรูปนะฮะ
ท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงสามทุ่มเนี่ย ท่านเห็นกระบะคันสีขาวตู้ทึบ
จอดที่ลานวัด แล้วได้ยินเสียงขวดแก้วแตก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
พระท่านก็ส่องไฟไปดูเป็นช่วงที่ท่านเนี่ย
ต้องเดินดูวัดอยู่แล้วช่วงกลางคืน ทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุ
รีบอุ้มตัวนายธนยศขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
โอ้โหดูสิยังกันในหนัง เราได้คุยกับนางสาวปริยาพรนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะฮะ ที่ทำร้ายนายธนยศ
ตอนนี้สพเสนาที่พระนครศรีธุยาคุมตัวไว้ได้
หลังจากได้รับแจ้งความจากธนยศแล้วก็ไปไล่ ดักสกัดจับรถเอาไว้ได้
ปริยาพรบอกว่าอย่างนี้ฮะ เธอเนี่ย บอกว่านายธนยศเนี่ยนะฮะ
ขายจักรยานยนต์คันนี้ให้กับเธอ แต่กลับมาขโมยคืนไป
เธอมีหลักฐานตั้งแต่เมื่อยี่สิบมิถุนายน ตอนนั้นเธอโอนเงินค่ารถจักรยานยนต์ให้กับธนยศไปแล้ว
หกหมื่นสี่พันบาท ตอนที่ทำการซื้อขายกันเนี่ย
นี่เห็นไหมเธอบอกเธอมีสลิปโอนเงิน ตอนติดต่อซื้อขายกันธนยศบอกว่าจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถหลุดจำนำ
เธอก็ติดต่อ ให้อุเทน ซึ่งทำงานรับจ้างขนส่งของ ให้ไปรับรถให้เธอ
จ้าง๑๗๐๐บาทโดยส่งจากนครปฐมปลายทางบางพลี
นี่เธอบอกเธอมีเอกสารอะไรต่างนานาเห็นไหมฮะ
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิด วันนั้นใช่ไหม วันวันพุธนะ อ่านี่
คืนวันนั้นเนี่ยอุเทนเนี่ย ยังไม่ได้เอารถมาส่งให้เธอทันทีนะครับ
แต่เอาไปจอดที่หอพักแห่งหนึ่งที่นครปฐม
แล้วอยู่ดี มีคนมาขโมยจักรยานยนต์
ออกจากรถกระบะตู้ทึบไป อืม
ซึ่งเธอจำได้ว่าหนึ่งในผู้ก่อเหตุ ก็คือแก๊งที่เอารถมาขายให้เธอนั่นแหละ
ซึ่งตอนนั้นก็ใช้รถเก๋งคันสีขาวคันเดียวกับที่ขับมาที่วัดพร้อมกับธนยศ แล้วขับตามไปรับตัวตอนที่ถูกอุ้มไปทิ้ง
เธอบอกว่า พอรถถูกขโมยไปทั้งที่ซื้อมาแล้วเนี่ยหกหมื่นสี่เนี่ยเธอก็ไปแจ้งความ
เธอก็เลยตัดสินใจวางแผนล่อซื้ออีกรอบนึง เพื่อให้เอารถเนี่ยมาส่ง อ่าทีนี้พอเอารถมาส่งที่ลานของวัดอะ
เธอยอมรับตัดสินใจใช้วิธีสารเตี้ย

มาแล้วอุ้มเขาไปทิ้งเลย
เคสนี้เขาขายเราก่อน แล้วเขามาขโมยเราคืน
แต่เอาไปจอด ของหนูมาคือตั้งใจแค่ว่าเอามาประกบ
เพื่อที่จะใช่ค่ะเพราะว่าก่อนเพราะก่อนหน้านั้นอะ
คือหนูพยายามโทรหาเขาแล้วเขาเหมือนปิดเครื่องปิดการสื่อสารติดต่ออะไรประมาณนี้

โดยการประกบ ความไม่ความเชื่อมั่นเลยต้องจัดการเอง ใช่ค่ะ

พอขายรถจักรยานยนต์ได้เนี่ยก็เลยตามพิกัดถูกว่ารถเนี่ยอยู่ตรงไหน
แล้วจะใช้วิธีคือไปขโมยรถกลับมาแล้วเอาไปขายใหม่
พอขายใหม่ก็จะไปตามขโมยกลับมา
นี่นะฮะโดยจักรยานยนต์คันเกิดเหตุเนี่ย
เป็นรถที่ทางไฟแนนซ์กำลังติดตามอยู่ด้วยนะครับ

เราก็พยายามติดต่อไปยังธนยศนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาคือผู้เสียหายนะ
เขาไปแจ้งความเขาบอกเขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
บอกเขาว่ายังมึนอยู่ยังปวดศีรษะอยู่ถูกขวดเนี่ยฟาดเข้าศีรษะ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยนะฮะไม่คุ้นหน้าด้วย
พลโนตรีชายานนท์มีสติภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องแยกเป็นสองคดีนะครับคดีหนึ่งก็คือคดีทำร้ายร่างกายนายธนยศ
ซึ่งคดีนี้มีผู้ต้องหาหกคนจับได้สองนะครับก็คือคนที่อยู่กับกระบะตู้ทึบนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือปริยาพรนะครับ แล้วก็ผู้ชายคนนี้นะฮะส่วนอีกสี่คนเป็นชุดที่อยู่ในรถเก๋งบริโอ
ที่อุ้มเข้าไปแล้วไปโยนทิ้งนะฮะยังหนีอยู่นะครับ พอสกัดจับทันแค่กระบะตู้ทึบคันนี้คันเดียว
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ นี่ฮะ
ขณะเดียวกันก็มีอีกหนึ่งคดี คือคดีที่ธนยศถูกกล่าวหาว่าไปขโมยรถจักรยานยนต์มาจากกลุ่มของผู้ต้องหา
อินเซปชั่นเหมือนกันนะผู้ต้องหาในผู้ต้องหาอีกทีนึงเนี่ย
เพราะว่าธนยศเนี่ยขายให้เขาก่อนใช่ไหม

แล้วนี่ก็มาขโมยไปจากกระบะตู้ทึบ
ก่อนที่เขาจะขับไปส่งให้กับปริยพร

แต่ยังไม่ทันที่ตำรวจจะมาจับได้เนี่ย
เห็นว่าไปประกาศผ่านเฟซบุ๊กก่อนก็เลยไปย้อนสอนย้อนรอยเอามาอีกรอบหนึ่ง
สารเตี้ยซะเลย แยกคดีกันไปเลยนะคะ